คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นที่รังสิตครับ

แล้วเอามีดมาบอกว่ากูจะฆ่ามึงให้ตาย
แล้วก็เอามีดกรีดข้างรถเอามีดแทงกระจกเข้าแบบนี้

คนนี้นะคะอยู่ๆเขามาพูดไม่ดีทำไม่ดีใส่ ทำไมด่าอะไรอะไปไหนอะ
ด่าอะไรอะ ทำไมต้องด่าด้วยอะคะมีเรื่องอะไรอะ
ก่อนไปอย่าเอาเท้ากระทืบรถเขาอีกนะแล้วก็ขู่ว่ากูจะแทงมึงให้ตายเลย
ผิดคันป่ะเนี่ยก๊อฟ นั่นน่ะสิฮะเดี๋ยวตอนนี้ตรวจสอบอยู่ว่าผู้ชายคนนี้เขา
เขาเป็นอะไรถึงมาทำแบบนี้นะฮะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาขี่รถไปเขาบอกว่าจู่เนี่ยก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คือเขาเนี่ยนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยสองทุ่ม
น้องสาวเขาเนี่ยนะขับรถขึ้นสะพานชมพู
มาโพสต์คือพี่สาวเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับน้องสาว
ขับรถข้ามสะพานชมพูใครอยู่แถวคลองหลวงคงจะทราบดีว่าสะพานชมพูคือตรงไหนนะฮะ
แถวปฐุมมันจะมืดหน่อยมองอะไรไม่ค่อยเห็น
ระหว่างนั้นวินเนี่ยขี่รถมาประกบ เคาะถามเธอก็เอากระจกลง
กระจกขึ้นมาแล้วก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วเหตุการณ์มันก็
เกิดขึ้นตามคลิปนะยืนด่าเอามีดเนี่ยแทงกระจกกรีดรถนะแล้วก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะ
มึงให้ตายก่อนไปก็เขาเห็นว่ามีผู้หญิงถ่ายคลิปอยู่ก็ถ่ายเลยถ่ายที่หน้าเลย
แล้วก็ถีบรถแล้วก็ขับรถออกไป
คือยังไม่รู้ว่าทำไมต้องทำแบบนี้
ไม่รู้ว่าไปขับรถปาดกันมาหรือเปล่า

แล้ววินคนนี้เขาปกติไหมก็ยังไม่ทราบ

เดี๋ยวตรวจสอบอยู่กำลังตามตัววินคนนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ขับรถปาดหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ทราบเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะครับ